ไปดูเรื่องราวที่วุ่นหน่อย
หมูตัวหนึ่งน้ำหนักประมาณสักเกือบร้อยกิโล

โอ้โหก็ต้องตามจับกันอย่างทุลักทุเลคุณผู้ชม
ตัวมันก็หนักแล้วมันก็ไม่ไม่นิ่งอะนะเนี่ยฮะ
ตกลงมาแล้วคนก็ต้องไปช่วยกันจับแบบนี้นะครับ
ก็เป็นสภาพที่อย่างที่เห็นล่ะครับ
มีทั้งชาวบ้านตำรวจสายตรวจสพเมืองลำปาง
อาสากู้ภัยสว่างนครลำปาง
รีบกันไปช่วยวิ่งจับหมูตัวนี้เป็นเพศผู้
อ้วนมากเลยนะน้ำหนักสักประมาณสักร้อยกิโลได้
หล่นมาจากกระบะอีซูซูทะเบียน
อะบอกทะเบียนแล้วกันเผื่อพรุ่งนี้ใครจะเสี่ยงโชคแล้วกันนะ
บ่อใบไม้ทอทงหนึ่งแปดสามเจ็ดลำปาง
เกิดแถวถนนป่าไม้ใกล้กับวัดประตูต้นพึ่งอำเภอเมืองลำปางเมื่อวาน
ก็จับกันอยู่สักสิบนาทีเนี่ยฮะก็ต้องมัดนะ

แล้วก็เอารถขึ้นเอาตัวหมูขึ้นรถกระบะไป
ก็ท่ามกลางความโล่งใจของทุกคนแหละ

เออไปจับมันอะมันก็ร้องเนี่ย

ทางด้านของนางคำสุกเจ้าของหมูบอกว่าเดินทางมา

จากพื้นที่ของตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมือง
จะนำไปเลี้ยงต่อนะฮะที่อำเภอแม่เมาะนะ
ขนหมูใส่กระบะไปแล้วกั้นด้วยคอกสแตนเลส
แต่พอถึงจุดนี้มีหมูตัวนี้มันกระโดดข้ามไปเลย
กระโดดข้ามเองเออข้ามคอกข้ามกระบะ
แล้วลงไปที่พื้นเองก็ต้องจอดรถแล้วก็ตามวิ่งไล่จับแบบนี้
เหมือนมันไม่อยากไปด้วยอะเออมันตกใจอะเนี่ยฮะ
เมื่อกี้เห็นสภาพรถกระบะแล้วอะคือถ้าเกิดหมูกระโดดข้าม
เอาจริงไอ้คอกนี้มันก็สูงอยู่เหมือนกันนะ
ดังนั้นแปลว่าต่อไปคือจะต้องหาเป็นอะไรมาคุม

นะครับอีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างบนด้วยความเอาใจช่วยเพื่อน